สอง คนนะครับ น้องเมย์มือสี่ของโลกแล้วก็มือสี่ของรายการอดีตแชมป์ปี สองพันสิบสาม นะครับ You
ได้บายในรอบแรกมาแล้วก็มีจังหวะครับนี่ครับ
จังหวะที่บาดเจ็บข้อเท้าขวาครับ
ไปลื่นในการแข่งขันเกมที่สอง
แต่ว่าก็ฝืนเล่นนะครับกลับมาฝืนเล่นได้แล้วก็เอาชนะทาง เมียบลิชเฟลครับ
มือสิบเก้าของโลกจากเดนมาร์กไปสองต่อหนึ่งเกมครับ
น้องเมย์ก็บอกว่าอาการเจ็บไม่หนักมากแล้วก็ยังได้พักวันนี้อีกหนึ่งวัน
ค่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องการล้มก็ตอนแรกก็แอบตกใจค่ะว่าตัวเองจะไหวไหมแต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็ ผ่านมาได้
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราจะต้องพยายามประคบน้ำแข็งให้มันไม่มีอาการบวม แล้วก็คิดว่าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ
การแข่งขันของเธอครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะทาง
ดาลิเย่เดมิบักมือเจ็ดสิบสองของโลกจากตุรกี
สองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด
เนวานั้นสถิติเหนือกว่าในการเจอกับน้องเมย์ครับตลอด สิบสี่ ครั้ง
น้องเมย์ชนะห้าครั้งส่วนเนวาชนะไปเก้าครั้ง
ไปดูไทยซื่อหญิงครับมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันก็เอาชนะทาง เฉินส่วนหยูเวนดี้มือ แปดสิบเอ็ด ของโลกจากออสเตรเลียไป สอง เกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิบหก เข้ารอบ สาม ตามคาดไปพบกับจางเป่ยเหวินมือ สิบสาม ของโลกชาวอเมริกันเชื้อสายจีนครับ